สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
พบกันเป็นประจำช่วงห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ ดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมพันธ์นะคะ
พบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ค่ะ
ไทยรัฐเจาะประเด็นของเรานะคะไปดูกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เป็นที่จังหวัดกระบี่ค่ะรถกระบะเนี่ยได้เลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ที่เขาขับมาทางตรงก็เลยเบรกไม่ทันแล้วก็พุ่งเข้าชนอย่างแรง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะคะติดตามอุบัติเหตุนี้
พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดของอบตเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
บันทึกนาทีอุบัติเหตุ รถกระบะขนส่งสินค้า
เลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขับมาทางตรง
พุ่งชนเข้ากลางลำของรถอย่างแรงส่งผลให้นายจีรชัยศรีชัย
อายุ สามสิบแปด ปีคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
เนื่องจากคอหักเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่สามแยกช้างตาย
ถนนสายเขาพนมชัยบุรีตำบลเขาดิน
ตำรวจสภ.เขาพนมได้คุมตัวนายรันพลสัตว์มาก
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับกระบะ

เพื่อจะได้แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไป
อีกทั้งบริเวณดังกล่าวได้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
ชาวบ้านในพื้นที่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยติดตั้งสัญญาณไฟลดอุบัติเหตุ

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถกระบะ

ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอด
ตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพพังเสียหายทั้งคัน
ใกล้กันพบนายปากรอายุประมาณสามสิบห้าปี

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายนัทกมลคำเพียรคนขับรถกระบะ

ว่าได้ขับรถกระบะออกมาจากซอยข้างสนามยิงปืน
เพื่อจะเข้าสู่ถนนสายหลักแม่สอดอุ้มผาง
โดยมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่วิ่งทางตรงมาด้วยความเร็ว

และพุ่งชนกลางรถจนบาดเจ็บสาหัส

รถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
พลิกตะแคงอยู่บนถนนห้วยตึงเท่า

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีไฟจึงสงบ

เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล

รถเกิดเสียหลักพุ่งชนเข้ากับเสาไฟส่องสว่าง
โชคดีที่ชายทั้งสองคนสามารถหนีออกมาได้ทัน

มีอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
ภายในซอยอัลลานิคมเหมราชบ่อวิน
หมู่หกตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
ตำรวจสพบวินพร้อมกู้ภัยตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบรถกระบะสภาพด้านหน้าและด้านข้าง
ฝั่งคนขับได้รับความเสียหาย
โดยมีนายธนานัทลาดบัวขาวเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บ

พบรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพเสียหายทั้งคัน
โดยมีเยาวชนชายวัยสิบหกปีเป็นคนขี่
และกระเด็นออกไปประมาณสิบเมตรเสียชีวิต
เมืองต้นคาดว่ารถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับเป็นบริเวณทางโค้งและถนนลื่น

ตำรวจเตรียมสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน